ท่านผู้ชมครับก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะฮะหลังจากที่ค้นหากันมาเก้าวันนะครับที่สุดแล้ววันนี้เราพบเด็กชายชาวพม่าวัยสองขวบลูกของแรงงานชาวพม่าที่ อยู่ที่ไร่อ้อยที่สุพรรณบุรีเนี่ย ในสภาพกลายเป็นศพ นะ มันมีเรื่องราวต่างๆเยอะนะครับตอนนี้พ่ค่ะอืม อกับแม่ของน้องก็อยู่ที่สถานีตำรวจ กำลังให้ข้อ ค่ะ
กับตำรวจอยู่ โดยสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมของ บุคคลคนหนึ่ง ที่ขับรถไถหรือว่ารถแท็กเตอร์อยู่แถวนั้นแต่เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ค่ะ นะเอาความคืบหน้าเรื่องการค้นหาน้องก่อน
วันนี้เจ้าหน้าที่ก็ลุยกันตั้งแต่เช้านะครับ
โดยมีผู้ราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนายนิมิตรวัญชัย
ธนวงศ์ที่มาประชุมร่วมกับตำรวจทหารแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อตามหาเด็กชายซูลุยผิวหรือว่าชื่อเล่นคือน้องต้าแง
อายุสองขวบเป็นลูกของแรงงานชาวพม่า
ที่เล่นอยู่กับเด็กหญิงพม่าวัยสามขวบแล้วก็ศูนย์หายเข้าไปในไร่อ้อย
เนื้อที่ประมาณสองร้อยไร่ในพื้นที่หมู่เก้าตะบนสระพังลาน
อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีตั้งแต่สิบเจ็ดธันวาคม
ท่านก็ติดตามข่าวสารการตามหากันมาตลอด
ใช้ทุกอย่างทุกวิถีทางนะพยายามที่จะตามหา
วันนี้เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่จาก สี่ร้อย นายเป็น เจ็ดร้อย นายด้วยนะครับ
เพราะว่าเข้าสู่วันที่เก้าแล้วแบ่งกำลังเป็นสี่ชุด
มีชุดฝ่ายปกครองร้อยนายชุดทหารอีกหนึ่งร้อยนาย
ชุดจากตำรวจสามร้อยนายมีชุดจากต่อชดอีกสองร้อยนาย
กระจายกำลังเดินเท้าในการค้นหาพื้นที่รับผิดชอบ
รัศมีสามกิโลเมตร แล้วก็ค้นหาซ้ำในจุดเดิมอย่างละเอียดด้วย
มีบริษัทเอกชนนำเครื่องโซน่าเข้ามาช่วยตรวจจับคลื่นความถี่ใต้น้ำ
เพราะว่าในไร่อ้อยเนี่ยบางจุดมันน้ำท่วมด้วยมีน้ำอยู่ข้างในด้วยนะครับ
แล้วก็ค้นหาเด็กตามบ่อน้ำต่างด้วย
พบวัตถุต้องสงสัยความยาวหกสิบเซนติเมตรอยู่กลางบ่อน้ำ
ความลึกห้าเมตรนักประดาน้ำก็ลงไปตรวจสอบแต่ว่า
กระทั่งเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้ครับ ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนจังหวัดสุพรรณบุรีชุดที่เดินเท้าปูพรมค้นหาเด็กในพื้นที่รับผิดชอบ
แล้วขยายพื้นที่ค้นหาออกไปจากที่กำหนดไว้
ปรากฏว่าไปพบศพเด็กชายซูลุยผิว นอนคว่ำหน้าอยู่ในร่องน้ำลึกประมาณหนึ่งเมตร
อยู่บริเวณกลางไร่อ้อยที่มีต้นย่าขึ้นปกคลุมจำนวนมาก

คือรัศมีร์เนี่ยเขาขีดไว้วันนี้จะหาสามกิโลเมตร

แต่ว่าชุดนี้เขาเดินลุยเข้าไปอีก

เด็กชายสุลุยผิวสวมเสื้อยืดลายการ์ตูนรูปเป็ด
กางเกงสีเทาดำสภาพศพขึ้นอืด
ขาทั้งสองข้างหลุดออกจากลำตัว

มีรองเท้าแตะสีส้มของเด็กตกอยู่หนึ่งข้าง

ไปพบของเล่นตกอยู่ใกล้อีกหลายชิ้นด้วย
แต่ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นของใคร

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้กันพื้นที่เอาไว้แล้วนะครับ
ห้ามไม่ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปอย่างเด็ดขาด
เพื่อเก็บพยานหลักฐานในจุดเกิดเหตุทั้งหมด
แล้วก็นำศพของเด็กชายซูลุยผิวส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลอูทอง
เรามีภาพกราฟิกจุดที่เจอเด็กนะครับท่านผู้ชมครับ
จุดที่เจ้าหน้าที่พบศพเด็กชายวัยสองขวบชาวพม่าคนนี้
อยู่ห่างจากจุดที่เล่นกับเด็กหญิงวัยสามขวบชาวพม่าประมาณห้ากิโลเมตร
แต่หากเดินลัดไปตามไร่อ้อย ถ้าเป็นทางลัดนะ
ระยะทางประมาณสองกิโลเมตร
จุดนี้อยู่นอกเหนือจากพื้นที่เป้าหมายการค้นหาของเจ้าหน้าที่
ตลอดช่วงเก้าวันที่ผ่านมา
คือเจ้าหน้าที่ไม่ได้คาดคิดว่าจะไปไกลขนาดนั้น
ก็เลยตีวงรัศมีเอาไว้ไม่ถึงตรงนั้น
แต่โชคดีที่กู้ภัยเขาเดินเข้าไปอีกแล้วก็ไปเจอศพ
ก็คงไม่คิดว่าเด็กจะเดินได้ไกลขนาดนี้ด้วย
ใช่นี่ก็เป็นหนึ่งประเด็นที่มีการตั้งข้อสังเกตกัน

เจ้าหน้าที่กู้ภัยจากนารายนายอนุชิตวงปาก็เป็นคนที่ไปกู้ร่างของเด็กชายซูลุยผิว
ก็บอกว่าร่องน้ำที่พบศพมีน้ำไหลอยู่ตลอดเวลา
สภาพศพคือเน่าเปื่อยแต่ว่าไม่เจอวัตถุต้องสงสัยตกอยู่ในที่เกิดเหตุเลยค่ะ
แล้วพบพบอะไรบ้างครับเรา ก็ มีก็มีรองเท้าอยู่กับตัวเด็ก

ย่อยปุ้ยเออปุ้ยเป็นเป็นเป็นเป็นเปื่อยเปื่อย
อันนี้ที่ว่ามันเละนี่คือว่าควานดูว่ามันของแข็งซุกหรือเปล่า

มีที่เกิดเหตุมันมีกระสอบมีเชือกมีอะไร
มีแต่มีแต่เด็กนอนอยู่
ดังนั้นณจุดที่พบศพเนี่ยนะคะ

ก็คือหนึ่งระยะทางที่มันค่อนข้างไกล
จากจุดที่น้องเขาเล่นอยู่กับเพื่อนเป็นจุดสุดท้ายก็คือห้ากิโลเมตร

ทางผู้เชี่ยวชาญเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า
คือบอกไม่ได้หรอกว่าเด็กอายุสองขวบ
จะสามารถเดินเข้าไปได้ไกลขนาดนี้หรือเปล่า
ก็ต้องดูเรื่องของสภาพภูมิอากาศสถานที่ขนาดของตัวเด็ก

ข้อมูลจากแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์
เขาบอกว่าเรื่องของการเดินไกลมากน้อยขนาดไหน

ก็เลยยังฟันทงไม่ได้ว่าเด็กเดินไปเองหรือถูกอุ้มไป
แต่จากภาพเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลจากจุดที่พบศพเนี่ย
คุณหญิงหมอพรทิพย์บอกว่าห้ามสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุเด็ดขาดนะ
ต้องวิเคราะห์ทีละประเด็นค่อยตัดประเด็นที่มันไม่ใช่ออกไป

ทางด้านของผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
พลตำรวจรีนพพรชัยสุธีรคุณก็บอกว่า
สภาพศพในลักษณะแบบนี้เนี่ย
ถือว่าเป็นสภาพศพที่เน่าตามปกติหากเสียชีวิตเกินกว่าสามวัน
แต่สภาพศพบางอย่างที่ครอบครัวของน้องเขาติดใจก็คือ
มันมีแผลบริเวณขาสองข้างคล้ายๆกับถูกของมีคมบาด
แล้วก็เป็นแผลขนาดใหญ่ ใบหูซ้ายหายไป อันนี้คืออืม
ที่ครอบครัวของน้องเขาติดใจ ทีนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็ออกมาแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

จุดที่พบศพเนี่ย โดยรอบเป็นไร่อ้อย มีย่ารก อยู่นอกเหนือจากพื้นที่เป้าหมายที่กำหนด
ว่าเด็กเสียชีวิตมาแล้ว ห้าถึงเจ็ด วัน
สาเหตุก็ต้องรอผลชนสูตรจากแพทย์อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เบื้องต้นตอนนี้ผลชนสูตรเบื้องต้นบอกว่าขาดอากาศหายใจนะคะ
ทางแพทย์ได้ชนะสูตรนะครับก็ไม่ต่ำกว่า ห้าถึง
เจ็ดวันนะครับ พบร่องรอยบาดแผลบริเวณอื่นในร่างกายบ้างไหมฮะ

ผลการตรวจสอบแล้วเป็นอย่างไรครับผมผมผมไม่อยากจะพูดก่อนที่ทางเจ้าที่เขาจะได้สรุป
แต่ในพื้นที่เกิดเหตุเราไม่ได้พบไม้ไม่ได้พบวัตถุหรืออาวุธอื่นๆเลยใช่ไหมครับท่าน
เรื่องของ พยานวัตถุที่อยู่บริเวณที่เกิดเหตุนะครับ
ขออนุญาตเป็น ทางพิสูจน์หลักฐานเขาเป็นคนชี้แจงดีกว่า
แสดงว่าร่องรอยที่เกิดเหตุเนี่ยจะต้องมีบุคคลอื่นเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยใช่ไหมครับท่าน
อันนี้ต้องเป็นเรื่องของเจ้าที่สืบสวนสอบสวนต่อนะครับ
เป็นไปได้ใช่ไหมท่านแสดงว่ามีบุคคลอื่นเข้าไปในพื้นที่
ผมผมขออนุญาตไม่สรุปแล้วกันนะครับ
คือหน้าที่หลักๆของผมเนี่ยคือหน้าที่ค้นหานะครับ
ผมมาบัญชาการการค้นหาเด็กสูญหายเด็กพลัดหลงนะครับ
แต่ทีนี้กรณีที่เด็กเสียชีวิตนอกพื้นที่ที่ผมรับผิดชอบนะครับ
ก็ต้องฝากทางเจ้าที่ตำรวจนะที่จะต้องแสวงหาข้อเท็จจริงในส่วนตรงนี้
คือมันมีข้อมูลจากทางผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยา
เขาบอกว่าถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะ
เด็กชายวัยสองขวบเดินออกไปสัก หนึ่งถึงสอง กิโลเนี่ยมันเป็นไปได้
แต่ห้ากิโลเนี่ยมันยากมากนะคะ
คือเป็นไปได้ว่าน่าจะมีสิ่งใดหรือใครก็ตาม
พาร่างของเด็กให้ห่างออกไปถึงห้ากิโล
ถ้าดูจากลักษณะของระยะทางเนี่ยนะแล้วก็เด็กสองขวบเวลาเขาอยู่ในสถานการณ์พลัดหลงเนี่ยค่ะ
เขาจะไม่เหมือนผู้ใหญ่ที่จะไปหาน้ำดื่มเองได้หาอะไรกินเองได้
แล้วถ้าหากว่าเดินต่อเนื่องนานๆเนี่ยก็จะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ร่างกายอ่อนล้าแล้วก็เสียชีวิต
ถ้าอยู่นิ่งอาจจะมีชีวิตอยู่ได้นาน
ก็สุดท้ายแล้วก็ต้องพิจารณาจากหลายๆอย่างนะสภาพร่างกายของเด็ก
สภาพภูมิประเทศสภาพอากาศถึงจะระบุได้ว่าน้องเดินอยู่กี่วัน

แล้วเด็กสองขวบเนี่ยนะทั้งช่วงกลางวันกลางคืนอย่างนี้
จะใช้ชีวิตอยู่ได้แบบไหนอะไรยังไงมันคิดได้เยอะแยะไปหมดนะฮะ
หลังจากที่พบศพของน้องนะครับเจ้าหน้าที่ได้ส่งศพของเด็กชายซูลุยผิวหรือว่าน้องต้าแง
ไว้ที่โรงพยาบาลอูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
เพื่อรอการชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
เดี๋ยวจะให้ทางโรงพยาบาลตำรวจเข้ามาดำเนินการด้วยนะครับ
พ่อกับแม่นะพ่อชื่อนายผิวอายุยี่สิบหกปี
แม่ชื่อนางมออายุ ยี่สิบ ปีเป็นชาวพม่า แล้วยกญาติญาติด้วยก็ไปที่โรงพยาบาล
ทั้งพ่อแม่ทั้งญาติญาติก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่แล้ว
เพราะว่าด้วยความหวังที่มีมาตลอดเก้าวันเนี่ย
วันนี้พอพบศพลูกพบศพหลานเนี่ยทำใจไม่ได้จริงนะครับ
ร้องไห้กันออกมาด้วยความเวทนา ทำใจไม่ได้กับการสูญเสียแบบนี้
แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็เต็มไปด้วยสิ่งต่างที่ อยู่ในสิ่งที่พ่อกับแม่เขาคิดนะนะ
ถ้าท่านยังจำกันได้เมื่อวันสองวันก่อนหน้านี้เนี่ย
ตำรวจได้เรียกคนขับรถแทรคเตอร์หรือว่ารถไถคนหนึ่งมาสอบปากคำ
ตำรวจบอกว่า ทำงานอยู่แถวนั้นช่วงวันเกิดเหตุ

แล้วก็มีชาวบ้านบอกว่าไม่เคยเห็นกระบะคันนี้เลย ค่ะ
ขับเข้ามาแล้วก็เด็กก็หายไปวันนั้นนั่นแหละ
ตรงนี้ตำรวจ ดูแล้วไม่ได้มุ่งไปเท่าไหร่แต่ตำรวจมุ่งไปที่คนขับรถแทรคเตอร์คนหนึ่ง
ที่ทำงานอยู่แถวนั้นว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมที่ทำงานอยู่แล้วก็พลาด
ไปโดนเด็กแล้วเด็กตายแล้วก็เอาศพไปซ่อนฆาตกรรมอำพลางอะไรอย่างนี้
เรียกมาสอบไปแล้ว แต่ตำรวจไม่เปิดเผยรายละเอียดในรูปคดีมากนัก
บอกแค่ว่ายังมีลักษณะการให้การที่วกวน
วันนี้นะครับเนี่ยล่าสุดเนี่ยณขณะนี้ช่วงค่ำเนี่ยท่านผู้ชม
พ่อกับแม่ของน้องต้าแงเนี่ยไปอยู่ที่สถานีตำรวจนะ
ให้ข้อมูลกับตำรวจ โดยบอกว่ายืนยันว่าเอาละเนี่ยคือศพของลูกชาย
แต่ศพของลูกชายมีบาดแผลที่บริเวณขาทั้งสองข้างถูกของมีคมบาดเป็นแผลขนาดใหญ่
ใบหูซ้ายก็หายไป ซึ่งเรื่องนี้มันมีเงื่อนงำนะ
อยากให้ตำรวจสพสะยายสม สืบสวนสอบสวนจนหาสาเหตุที่แท้จริง
และถ้ามีคนทำผิดฆ่าลูกชายแล้วฆาตกรรมอำพรางเนี่ย
ต้องเอามาดำเนินคดีให้ได้ โดยพุ่งเป้าไปเลยคือเขาบอกเลยเขาสงสัย
คนขับรถไถค่ะเพราะว่ารถไถเนี่ยปกติ
มันจะจอดอยู่ที่เนี่ยที่ไร่อ้อยอะ ไม่จอด แต่ตอนนี้ไม่จอดอยู่
คือทำงานไม่ทำงานก็จะจอดทิ้งไว้มีการเปลี่ยนใบด้วย
อ่าเปลี่ยนใบไถอะไรพวกเนี้ย ใช่ คนขับรถไถก็หายไป
ข่าวล่าสุดก็คือเมื่อวันสองวันก่อนที่ตำรวจเรียกมาสอบนะครับ

พลตำรวจตรีคมศักดิ์สุมังเกษตรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีเปิดเผยว่า
ตอนนี้ได้ส่งศพ น้องที่เสียชีวิตอยู่กลางไร่อ้อยไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้ว
ตำรวจจะพยายามเร่งให้ผลออกมาเร็วที่สุดเนื่องจากทาง
เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องการดู ตามที่ตั้งสมมุติฐานไว้สองเรื่อง
ก็คือหนึ่งรถไถที่ไถแถวนั้นมีการไถทับเด็กหรือเปล่า ถ้า
ทับเด็กจนเสียชีวิตแล้ว อาจจะนำศพเด็กไปทิ้งก็ได้
หรือสองมีคนพาเด็กไปแต่จะพาไปด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่
ซึ่งตรงนี้ต้องสอบสวนกันต่อไป เพราะว่าเขาไปเจอของเล่น
ใช่ไหม ถ้ามีคนพาเด็กไปเนี่ยอาจจะหลอกล่อไปด้วยของเล่นหรือเปล่า
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าของเล่นเนี่ยมันของเก่าหรือของใหม่

สภาพศพเด็กที่เห็นนะฮะตำรวจบอกว่า
ไม่สามารถจะจมน้ำได้เพราะลอยอยู่บนผัก
แล้วย่าก็ขึ้นเต็มไปหมดเหมือนกับเอาศพไปทิ้งอำพราง
ส่วนที่พบศพนั้นเป็นรัศมีที่ทีมค้นหายังไปไม่ถึงเลยระยะที่ค้นหาไปถึงห้ากิโลเมตรเพราะฉะนั้นเด็กอายุแค่สองขวบก็คงไม่น่าจะเดินถึงตรงนั้นเชื่อว่า
ต้องมีคนพาไปเพราะดูจากสภาพศพแล้วไม่ใช่ลักษณะจมน้ำแน่นอน
อย่างไรก็ตามผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีบอกว่า
ตอนนี้ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์รอผลทางนิติเวทย์
จึงจะสามารถสรุปได้อย่างชัดเจนนะฮะ
โอ้โห มันก็น่าคิดนะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ นะคะ
มันมีหลายประเด็นให้สงสัยว่าไม่น่าจะน้องเดินเข้าไป
แล้วก็ไปเสียชีวิตเองอยู่ในไร่อ้อย